ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ
สำหรับบี้กุ๊บกิ๊บแล้วก็น้องเป่าเป่านั่นเอง
ไปเติมพลังกันที่ทะเลชาร์จแบตกันมาเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้กลับเข้าเมืองกรุงนะคะก็เดินสายออกงานพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวนั้นนะ
จะได้เห็นกันมาแบบแพ็คสามคนนะคุณนะ
แล้วบ้านนี้เมื่อคืนนี้เขาแต่งตัวกันมาเป็นธีมเดียวกันเพื่อรับรางวัลด้วยค่ะซึ่งในงานนี้นะคะ
บี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บเล่าถึงโมเมนต์สุดสวีท
ลูกสาวด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยยิ่งคุณพ่อกลับมานานทีกลับใช่ไหม

แม้แต่กุ๊บกิ๊บเองเนี่ยจะเข้าใกล้ยังจะแทบไม่ได้เลยค่ะ

ทริปที่ตอนแรกตั้งใจจะไปกันสองคน

สุดท้ายมีกอขอคอใหญ่มาก
ก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็เขาอยากไปด้วยอะทิ้งไปไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยเอาไปด้วย
บอกเขาว่าเราจะไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาเขาไปด้วยเขาอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มี
ครับมีประมาณประมาณสวีทได้ประมาณ ห้า นาทีครับ

ช่วงนี้นางห่วงพ่อนางจะบอกแฟนเปล่าแฟนเปล่า
แฟนมามี่ใช่ไหมคะ แฟนใครคะ?
เออเขาจะห่วงช่วงนี้เขาจะห่วงบี้เลย
ห่วงพ่อไป นะคะ แล้วอย่างนี้ เป่าเปาเมื่อไหร่จะได้มีน้องสักทีละ
ส่วนจมูกของกุ๊บกิ๊บไม่ต้องไปแปลกใจว่าทำไม

คือนางไร้ดั้งค่ะบอกว่าไร้หนักไปหน่อยนะคะ
ก็เลยออกมาน่ารักน่าชังสวยกันแบบนี้แหละค่ะครอบครัวนี้ค่ะค่ะ